ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับคุณผู้ชม
ที่อยากจะทดลองทำอะไรด้วยตัวเอง
ซื้อแผงโซลาเซลล์มาแล้วจะเอามาติดห้องคอนโดของตัวเองด้วยตัวเอง
แต่ว่าตัวเองอยู่ที่ชั้นสิบของอาคารนะคะ
มันก็จะเป็นลักษณะออกไปที่นอกระเบียง แล้วไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อ่านี่ไง
นายช่างคนนี้พลัดตกจากชั้นสิบค่ะ
ลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ
นายวัญชัยทองอยู่อายุหกสิบปีค่ะ
เป็นผู้เสียชีวิตที่พลัดตกลงมาจากชั้นสิบของคอนโด
สูง สิบห้า ชั้นแห่งหนึ่งในซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง ปทุมธานีค่ะ
จุดที่ตกลงมาเป็นลานจอดรถข้างคอนโดนะคะ
ร้อยเวรสอบสวนสพคูคศพร้อมแพทย์นิติเวช
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบนะคะ
ซึ่งจุดที่ตกลงมาเนี่ยเป็นที่พักของผู้ตายเองนะคะ
ผู้ตายเป็นช่างทำงานอยู่ที่บริษัททีโอที
ขึ้นไปตรวจสอบที่ห้องของผู้ตายพบว่าที่ระเบียงห้อง
มีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวมีไขควงมีครีมปากแหลมมีน็อต
แล้วมีแผงโซล่าเซลล์กำลังจะทำการติดตั้ง
ก็เลยคาดการณ์กันว่าผู้ตายน่าจะพยายามติดตั้งแผงโซลาเซลล์ด้วยตัวเอง
และพลัดตกลงมาจากชั้นสิบอะค่ะ ถึงด้านล่างเสียชีวิต
สอบถามนางสาวสมฤดีภูงลำไยอายุห้าสิบปีนะคะเป็นคนขายอาหารตามสั่ง
ขายอยู่ที่ชั้นสี่ของคอนโดนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนของตกลงมาถึงพื้นดังตุ๊บ
ออกมาดูอ้าวเป็นคนนี่นะตกลงมาเสียชีวิตที่พื้นนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยมาสั่งข้าวที่ร้านของตัวเองไปรับประทานอยู่บ่อย

ทีมข่าวของเราไปสอบถามเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ
เพราะว่าเราก็ต้องคิดหลายมุมนะเอ๊ะเป็นการพลัดตกลงมาหรือเป็นการฆ่าตัวตาย
ก็ไปถามเพื่อนว่าเขาเคยบ่นอะไรให้ฟังไหม
เคยบอกถึงความทุกข์ใจอะไรไหมที่จะเป็นมูลเหตุถึงการฆ่าตัวตาย
เพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่มีนะคะ
ฟังเสียงแม่ค้าร้านขายอาหารตามสั่งนะคะที่พูดถึงผู้ตายหน่อยค่ะ
แค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรก็โผล่หน้ามาดูคิดว่าเมา แล้วก็เลยถามเขาว่าใครหนูลงมาอ๋อพี่พี่ซื้อกับข้าวหนูนี่หว่า แล้วพี่พี่เคยเห็นหน้าคนตายไหมครับเขาอยู่ที่นี่มานานยัง พี่ เขาซื้อ กับข้าวประจำอยู่แล้วก็ถึงบอกกับ ร้านค้าว่าใช่แน่เลย อ๋อ
ส่วนภรรยาค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่โทรไปหามาถึงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ชื่อว่านางสาวเพชรัตน์กลิ่นกระจายอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
บอกว่าทำใจไม่ได้เลยเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ทันได้ร่ำลาอะไรกันเลยนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ